ส่วนด้านหลังนี้อะไรอะโอ้โห นี่แหละ

ใช่บ้านนี้เขาเก็บพลุเอาไว้
แล้วจู่มันตู้มขึ้นมาระเบิด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสักห้าโมงเย็นค่ะคุณผู้ชม
ควันที่มันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแบบนี้

ตำรวจสพเมืองอ่างทองค่ะต้องประสานรถน้ำดับเพลิง
เข้ามาที่บ้านตรงนี้ก่อนอยู่ที่อำเภอเมืองอ่างทอง
เพราะว่าได้รับแจ้งพลุสีระเบิด

ไฟไหม้ตรงที่จอดรถหลังบ้าน
แล้วพอไปถึงเนี่ยนะโอ้โหกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเพียบเลย
เสียงระเบิดตู้มตู้มขึ้นมาเป็นระยะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะในการฉีดน้ำดับไฟ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ย โรงจอดรถห้องน้ำ
ห้องครัวที่อยู่หลังบ้านนี่เสียหายทั้งหมด
เมื่อกี้ที่บอกว่าเห็นซากรถนี่คันนี้นั่นแหละ
รถยนต์คันหนึ่งมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
รถจักรยานอีกสองคัน
เหลือแต่ซากจริงดอม ซากแล้วล่ะแบบนี้
ใช่แล้วบ้านใกล้แถวนั้นก็โดนแรงระเบิด
ได้รับความเสียหายไปสามหลังคุยกับเจ้าของบ้าน
คุณเบนจรัสเล่าให้ฟังบอกว่าโห
ซื้อพลุสีมานี่คุณเบนจรัส
เนี่ยเนี่ยวันนี้จะมีงานละยี่สิบกันยา

ใส่กล่อง พลาสติก เก็บเอาไว้ในโรงรถ อ๋อนี่เหรอ

พี่ไม่รู้เลยว่ามันระเบิดได้ยังไง
โชคดีที่ตอนเกิดเหตุมีคนอยู่บ้านหกคน
แต่พอมันตู้มแรกแล้วเนี่ยทุกคนวิ่งหนีออกมาเอา
มีใครเจ็บไหมพี่ไม่มีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยนะคะลุงจรรย์บอกว่า
ตอนนั้นน่ะลุงนั่งกินข้าวอยู่กับป้า
อยู่หน้าบ้านเนี่ยมันไม่มีสัญญาณเตือนอะไรหรอกหนูอยู่
อยู่เสียงมันก็ตุ้มดังเลย
แรงระเบิดเนี่ยกระจกหน้าต่างบ้านลุงแตก
ลุงเนี่ยไม่เป็นอะไรกระโดดหมอบลงพื้น
ป้าแกก็ตกใจช็อกหมดสติไปเลย
ลุงต้องพาส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
อันนี้สภาพบ้านลุงกับป้าเห็นไหมกระจกที่แตกมา
นี่เป็นแรงอัดระเบิดเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
เดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุไงว่าซื้อมาเก็บเอาไว้ในโรงจอดรถ
นัดแล้วอยู่มันบึ้มได้ยังไง
มีอะไรมีประกาย มีประกายไฟเกิดจากอะไรหรือเปล่า
หรือใครแบบจุดบุหรี่เหรอแล้วไปทิ้งก้นบุหรี่เหรอ
หรืออะไรอันนี้เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบด้วยนะคะ
ใจคอไม่ดีเลยเวลาเห็นข่าวเกี่ยวกับการเก็บพลุเนี่ย
เพราะว่าอย่างตอนโรงโกดังเก็บพลุไอ้ตอนก็ลักลอบเก็บ
สุดท้ายก็อาจจะไม่มิดชิดก็เลยระเบิดขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ